ตกลง เอาเอาเรื่องต้นกล้วยก่อนนะ มันยังไงกันนะ
คุณลุงเรื่องต้นกล้วยลองเล่าให้ฟังหน่อย อ๋อเขามาตัด
ต้นกล้วยผมอะครับ เขาบอกว่าอยู่ในที่ของเขา
คุณลุงแล้วมันตกลงเอาที่ก่อนอยู่ในที่ใคร ก็ที่ของ
ผมที่ผมอยู่ปัจจุบันนะครับไอ้ต้นกล้วยนี้มันอยู่
กับเสาเรือนผมเลยนะ ความสามารถเข้ามาตัดได้อะ แสดงว่า
ผมก็เอาเอาเรื่อง แสดงว่าคุณลุงชำนาญยืนยันว่าต้น
กล้วยที่ป้ากุศุมาเขาตัดเนี่ยยังอยู่ในเขตที่ดินของ
ลุงอยู่ใช่ไหม ถูกต้องครับผม ไม่ได้ว่าอยู่ในฝั่งที่
ดินของของป้ากุศุมายายดอกไม้แล้วว่ามันไปแทงหน่อง
ห่างกันตั้งเยอะแยะเลยครับ อ่าประมาณสิบกว่าเมตร อ่าแล้วทีนี้วันที่เกิดเหตุ
ตามคลิปอะคุณลุงที่ว่าโอ้โหมีตำรวจมาอบตมาอะไรกำนันผู้ใหญ่มาเยอะแยะไปหมดเนี่ย

วันนั้นผมได้ไป แจ้งผู้ใหญ่บ้านกำนันเจ้าหน้าที่มาว่า
มีคนนางกุศุมานี้ไปตัดต้นกล้วยผมแต่เขาบอกว่าเป็นที่ของเขา
ผมก็เลยอยากให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตอะไรทั้งหลายนั้นนะส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเจ้าหน้าที่นะ

ผมก็เลยเรียกมาทั้งหมดผมก็มาชี้แจงให้เขาฟังว่า
ชี้แจงให้ผมฟังหน่อยว่าเขาบอกว่าเป็นที่ของเขาอะจริงหรือไม่
ในคลิปนี้คือลุงชำนาญใช่ไหมใช่ไหมที่อยู่กับตำรวจอ่า

แล้วลุงชำนาญไปบอกนี่เขาก็มากันหมดเลยเหรอเขาก็มากันครบทุกฝ่ายเลยเหรอ

แล้วมาถึงแล้วมาชี้แล้วยังไงต่อคุณลุง
ผมก็อธิบายให้เจ้าหน้าที่เขาฟังผมถามเขาบอกว่า
ลองชี้แจงผมฟังหน่อยว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของใครกันแน่
ทีนี้เขาก็บอกว่าที่เนี่ยไม่เป็นที่ของใครมันเป็น

สาธารณประโยชน์มันไม่เป็นที่ของใคร
แล้วเนี่ยเขามาตัดต้นกล้วยผมอย่างนี้จะทำยังไงดี

เสร็จแล้วเขาก็ผมกำลังชี้แจงให้เจ้าหน้าที่ฟังอยู่ไอ้นางกุสุมานี่เขาก็
พูดขึ้นมาว่าไอ้นี่เดี๋ยวมึงปากดีนักเดี๋ยวกูจะเล่นงานมึงอะไรอย่างนี้ในตอนนี้นะแต่ผมฟังไม่ค่อยชัด

แล้วเสร็จแล้วเขาทำท่าจะมาจะมาตบผมหรือจะมาทำร้ายร่างกายผมนี่แหละ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ล็อกไว้เขาก็จับไว้ไม่ให้มาหาผม

ยิ่งพอเขาจับไว้แล้วเขาก็ยิ่งดิ้นอีก พอเขาดิ้นดิ้นดิ้นแล้วก็ทางฝ่ายผู้หญิงฝ่ายพวกสารวัตรกำนันพวกอะไรพวกนั้นพวกผู้ใหญ่บ้านนะเขาก็

แต่ทีนี้เสร็จแล้วเขาจะจับโดยไม่ถนัดอันนี้คือผู้หญิงกับผู้ชายนะ ก็หลุดมาถึงผม

พูดมาถึงผมที่นี่ก็ไม่รู้ว่าใครทำร้ายกันก่อนนะนะผมก็ไม่แน่ใจตรงนั้นนะ แล้ว
แล้วจากเหตุการณ์ในวันนั้น อ่าก็เลยไม่รู้ว่าใครทำร้ายใครก่อนมันก็เลยแบบมาลุมมาตุ้มอย่างเงี้ยเหรอ

เพราะเจ้าหน้าที่เขาห้ามไว้แล้วมันไม่อยู่ไงครับ
ลุงลุงแล้วหลังจากวันนั้นนะเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยลุงมีไปแจ้งความเพิ่มอะไรยังไงอีกบ้างอะลุงตกลงลุงแจ้งความป้ากุสุมาเขาเขากี่เรื่องอะไรยังไงบ้าง
ก็ไปแจ้งความทำร้ายร่างกายผมเหมือนกันนะเพราะเขาไปแจ้งความเขาไว้ว่าผมไปทำร้ายร่างกายเขา แต่ความจริงแล้วเขามาทำร้ายร่างกายผมมากกว่า
ต่างฝ่ายต่างแจ้ง เรื่องทำร้าย ร่างกาย แล้วยาย แม่ เขานั่นด้วย ยายแม่เขาในระหว่างที่ผม ปั้มกับลูกสาวเขาอยู่เนี่ย แม่ของเขาเยเยเยนางดอกไม้นั่นแหละยัง ถือไม้มาฟาดผมไปทีหนึ่ง แต่ เดชคุณ อ่า อ่าแล้ว ลุง
แล้วลุงแจ้งกี่คนแจ้งแจ้งทำร้ายร่างกายแจ้งป้ากุศุมาคนเดียวใช่ไหม แล้วเรื่องแล้วเรื่องต้นกล้วยได้แจ้งหรือเปล่าทำให้เสียทรัพย์ ครับผม
แจ้งครับ แจ้งสองเรื่องเลย ครับผม อะลุงแล้ว แล้วยังไงทีนี้คือ แหม บ้านอยู่ติดกันเลยมันคุยกันไม่ได้หรือมันเจรจากันไม่ได้หรือยังไง
เพราะคุยไม่ได้เลยแม้แต่ผมเดินผ่านบ้านเขาเขายังด่าผมหน้าหีหน้าแตกเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจใจเย็นลุงใจเย็นเอาเอาเอาคำเอาคำแบบปกติธรรมดาพอลุงเอาแบบอันนี้เราอยู่รายการโทรทัศน์ออกอากาศทางทีวีนะลุงนะ อ่า ลุง ลุงมันมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านอกจากเรื่องต้นกล้วยอะครับครับ ผมเข้าใจครับ
ไม่มีครับ เริ่มจากเรื่องต้นกล้วยเลยเหรอ
ไม่เริ่มจากต้นกล้วยเขาเริ่ม ด่ากระทบกระทั่งมาตั้งหลายปีแล้วครับ กระทบกระทั่งแบบเหมือนไม่ให้อยากให้เราอยู่อยากให้เราไปที่อื่น
ใครมาอยู่ก่อนเนี่ย เขามาอยู่ก่อนผมครับประมาณสี่ห้าปี
แล้วพอลุงมาอยู่เขาก็ไม่อยากให้อยู่อย่างนี้เหรออันนี้ที่ลุงคิดใช่ไหม
ขออาศัยเขาอยู่ตอนหลังอะนะ มาขออาศัยเขาอยู่ ทีนี้เสร็จแล้วก็เขาให้อยู่ก็อยู่กันด้วยโดยดีมานั่นแหละ
แต่ทีนี้แม่เขาจะให้ผมไปช่วยปลูกบ้านให้
แล้วยังไง แล้วผมก็ไม่ได้ไปช่วยแกเพราะผมชีวิตรับจ้างผมก็ต้องไปหารับจ้างเขากิน
อ่าทีนี้ ผม ช่วยเนี่ย ผมยังไม่รู้จะได้ค่าแรงหรือไม่ ผมก็เลยไม่ได้ไป
อืมลุงชำนาญทีนี้เนี่ยเอาละเรื่องมันก็เนี่ยมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย คือลุงลุงยังอยากจะคุยกันบ้างไหมลุง
เพื่อให้มันจบจบเรื่องแล้วก็อยู่กันด้วยดีเนี่ย ไม่อยากจะคุยพวกคุยกับคนคนนี้คุยกันไม่รู้เรื่องฮะ คือ ขดง ทั้งหมดแต่ทั้งแม่ทั้งลูกเขาทั้งหมดแหละ
คนเขาเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องอะครับ คือยืนยันว่าคดีก็จะเดินหน้าเหมือนเดิมอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการไปเพราะผมคุยด้วยไม่ได้เดี๋ยวมัน เกิดมีอารมณ์ขึ้นมาเดี๋ยวเรื่องมันจะยาวไปมากกว่านี้ครับผม
แล้วเนี่ยวันนี้ทั้งยายดอกไม้กับคุณป้ากุสุมาเนี่ยคุณยายคุณป้าก็อยู่กับผมที่รายการอยากอยากจะคุยกันนิดนึงไหมเผื่อจะแหมเป็นเพื่อนบ้านแล้วอยู่ด้วยกันได้
เรียนหนังสือนี่อยู่กันไม่ได้ต้องไปเช่าบ้านอยู่อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ทางคดีก็คือลุงก็ยืนยันว่าก็จะเดินหน้าต่อไปใช่ไหมสอง

หรือมีทางไหนที่ที่จะถอนฟ้องคดีหรือว่าจะจบคดีอะไรยังไงได้บ้าง
มันมีทางไหนบ้างไหมถ้าเขาจะอ่าสอง
แม่ลูกนี้ต้องทำยังไงบ้างไหมลุงถึงจะยอมถอนแจ้งความ

ยอมแจ้งความมันก็ยอมได้ง่าย
แต่คนแบบนี้ถ้ายอมไปแล้วมันมันย่ามใจไงคนแบบนี้
เพราะคนทุกคนที่มันเคยด่าเขาเนี่ยไม่เคยมีใครตอบโต้เขาไง

ชาวบ้านของแถวนั้นทุกคนนะมันด่าเขาตลอด
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง